นี้หน่อยกินข้าวหม้อเดียวกันแท้ๆอยู่ห้องพักในแคมป์คนงานเดียวกันแท้
ปรากฏเอาค้อนปอนมาทุบหัวเพื่อนค่ะแล้วปมเนี่ยมันมาจากอะไรรู้ไหม
เพื่อนเล่นเกมอยู่แล้วเล่นเกมแนวแบบยิงกันแล้วเพื่อนก็ด่า
ไอ้คนทุบก็คิดว่าด่าฉันเหรอโมโหไปคว้าค้อนปอนมาทุบจนเลือดอาบเลย
นี่ดูสิคะเห็นไหมไอ้ที่หยดอยู่เนี่ยมีรอยเลือดมีคราบเลือดอยู่เนี่ย
คุณผู้ชมตำรวจสพพระประแดงที่สมุทรปราการเนี่ยก็ไปที่แคมป์พักคนงาน
อยู่ที่ซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบแยกเก้าค่ะก็เห็นคราบเลือด
แล้วก็ห่างออกไปจากห้องพักสักยี่สิบเมตรได้ไปเจอค้อนปอน
ก็เป็นอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุนี่แหละทิ้งเอาไว้ในพงหญ้าด้านหน้าแคมป์
ทีนี้ คนที่ก่อเหตุคือคนที่เอาค้อนปอนไปทุบหัวเพื่อนเนี่ย
ชื่อว่านายสิทธิพงศ์จำปาทองส่วนคนเจ็บที่โดนค้อนปอนสักหกกิโลตีเข้าที่หัว
แล้วก็เป็นเลือดอาบเนี่ยนะคะชื่อว่านายธวัชชัยชินรำ
เราก็เลยไปถามนายจ้างนายจ้างชื่อว่านายธานินนายจ้างก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ
สักเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบหก กันยาที่ผ่านมาเนี่ยคือลูกน้องผมอะก็นั่งพรึมพำบ่นอะไรอยู่ก็ไม่รู้
ผมก็เลยไล่ให้ลูกน้องผมเนี่ยไปนอน เพราะว่าเช้าเนี่ยเขาต้องทำงาน
ทีนี้ ก็มีเสียงดังขึ้นอีกผมก็เลยให้คนงานที่อยู่บ้านเดียวกันไปเตือน
ไปเตือนหน่อยว่าสิทธิพงศ์สิทธิพงศ์นอนได้แล้วเดี๋ยวตอนเช้าทำงาน
ปรากฏว่านายจ้างเห็นธวัชชัยที่เป็นคนเจ็บวิ่งมามาขอความช่วยเหลือที่ห้อง
แล้วตอนนั้นน่ะนะตอนที่นายจ้างเห็นเนี่ยสภาพนายธวัชชัยคนเจ็บนี่โอ้โหเลือดท่วมหน้าเลย
นายจ้างก็เลยถามธวัชชัยเองไปโดนใครตีมาธวัชชัยก็บอกว่าสิทธิพงษ์เนี่ยแหละ
ที่มันอยู่ห้องเดียวกับผมอะมันตีผมเลือดอาบเลยทีนี้นายจ้างก็เลยพาธวัชชัยเนี่ยไปส่งโรงพยาบาล
นายจ้างบอกด้วยนะว่าลูกน้องที่ชื่อธวัชชัยคนเจ็บเนี่ยเขาเป็นเด็กดีเขาขยันทำงานอยู่กับผมมาสักสามปีแล้ว
ส่วนคนที่เอาค้อนปอนไปทุบหัวเพื่อนที่ชื่อว่าสิทธิพงศ์เนี่ยนะคะ
จะมาทำงานไม่ถึงเดือนเลยก็ให้ทั้งคู่เนี่ยสองคนนี้อยู่ห้องพักด้วยกัน
อยู่ห้องเดียวกันกินข้าวหม้อเดียวกันไม่คิดว่าจะเอาค้อนปอนมาทุบหัวเพื่อนแบบนี้
ทีนี้ ตัวนายจ้างก็เลยไปตามนายสิทธิพงศ์ที่เป็นลูกน้องคนก่อเหตุเนี่ยมา
แล้วตามจนเจอสุดท้ายนี่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นถูกตำรวจจับเนี่ยนะคะ
แล้วตัวของนายสิทธิพงศ์เนี่ยเขาก็อ้างอ้างบอกว่า
ก็จริงผมกับธวัชชัยเนี่ยนะก็กินเหล้ากันอยู่ที่หน้าแคมป์พักคนงานนี่แหละ
แต่ทีนี้มันมีตอนที่ธวัชชัยคนเจ็บเขานั่งเล่นเกมอยู่
เขาเล่นฟรีไฟล์อยู่ผมเห็นเล่นไปแล้วก็ด่าไป
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเกมฟรีไฟล์เนี่ยมันเป็นเกมแบบแนวเอาตัวรอด
คือเราเป็นผู้เล่นชีวิตจะแขวนอยู่บนเส้นได้
หน้าที่ของเราคือต้องสังหารคนอื่นให้เรารอดเป็นคนสุดท้ายของเกม
ทีนี้พอเพื่อนเล่นเกมอยู่เพื่อนก็ด่า แล้วมองมาทางผม
ผมก็โมโหสิผมก็เดินออกจากห้องไปแล้วก็ไปสงบสติอารมณ์
แต่เพื่อนมันยังด่าผมไม่หยุดเลยผมทนไม่ไหว
เลยไปเอาค้อนปอนหลังรถนายจ้างนี่แหละเอาไปตีหัวธวัชชัยสามรอบ
แล้วผมก็ตามไปไปตีที่หน้าห้องของนายจ้างด้วย

นี่ผู้ก่อเหตุเขารับสารภาพแล้วก็มีค้อนปอนตั้งอยู่ข้างหน้าเลยค่ะคุณผู้ชม
ความคืบหน้าวันนี้เนี่ยนะคะร้อยตำรวจเอกวิทยานามทอง
รองสารวัตรสอบสวนสพพระประแดงที่สมุทรปราการ
เขาคุมตัว ตัวนายสิทธิพงศ์ที่เอาค้อนปอนไปทุบหัวเพื่อนได้
แล้วก็แจ้งข้อหาค่ะคือพยายามฆ่าผู้อื่นข้อหาหนึ่ง
อีกข้อหาหนึ่งคือมียาเสพติดให้โทษประเภทห้า
ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
นี่แล้วก็เอาตัวไปฝากขังต่อสารนัดแรกเนี่ยนะคะ
ซึ่งตัวผู้ก่อเหตุเขาก็รับสารภาพทุกข้อกล่าวหาเลย
แล้วบอกว่าผมขอโทษนะผมขอโทษธวัชชัย
ธวัชชัยมาว่ามาด่าพ่อล่อแม่ผม
แล้วเมื่อวานนี้ผมก็เจอแม่ของธวัชชัย
ผมก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว
ผมมานั่งทบทวนแล้วถ้าเกิดผมใจเย็นลงนิดนึงเนี่ยนะ

ทีนี้ตำรวจไม่ได้พาตัวนายสิทธิพงศ์ผู้ก่อเหตุ

เพราะว่ากลัวว่าจะโดนญาติจะโดนเพื่อน
ของธวัชชัยคนเจ็บเนี่ยรุมประชาธรรม
แต่ก็ต้องดำเนินคดีกันต่อไปนะคะ